เขาไปออกงานอีเวนต์แล้วใบหน้าเนี่ยดูบวมผิดปกติ
ซึ่งพอเราสอบถามไปพี่หญิงลีบอกว่าตอนนี้เนี่ย
มีหลายโรครุมร้าวเธออยู่นะคะ
หลายคนก็อดเป็นห่วงเหมือนคุณนี่แหละ ที่กำลังเป็นห่วงอยู่ใน ตอนนี้ใช่ อืม
ในวันนี้เราก็เลยตัดสินใจค่ะ
ต่อสายคุยกันสดเลยผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวี

ต่อได้เรียบร้อยแล้วสวัสดีพี่หญิงลีนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเหมือนกันค่ะพี่หญิงลีค คุณพลอยแล้วก็คุณใบตองนะคะ

ยังไงบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอว่ายังไงบ้างอาการตอน
นี้ยังมีอาการบวมอยู่ไหม ตอนนี้ยังมีอาการบวมค่ะก็ก็มีอาการบวมที่ใบหน้าแล้วก็ ลำคอบ้างนะคะ
บางทีก็ค่อนข้างหายใจลำบากนะคะ
ถ้าเกิดว่าเวลาที่รู้สึกหายใจลำบากอยู่ก็จะไม่นอนหรือลุกขึ้นนะคะ
เพราะว่าเน้นที่จะกินอาหารเยอะ
เพราะว่าอยากให้กล้ามเนื้อขากลับคืนมาค่ะ
สังเกตดูขาหญิงลีก็จะเล็กลงใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วก็ช่วงตัวช่วงแขนช่วงหน้าอยู่ก็แบบอ้วนขึ้นเหมือนแบบเต็มที่ไม่ไม่
ต้องการกำลังขากล้ามเนื้อขา ค่ะ
มีคนช่วยพยุงเลยไหมคะ?
ใช่ค่ะบางทีขึ้นขึ้นรถตู้หรือขึ้นบันไดค่ะ
ก็ต้องแบบดึงแขนไฟขึ้นค่ะ
คุณหมอว่ายังไงบ้างคะเป็นอะไรคะตกลงอาการตอนนี้ที่เป็นอยู่ค่ะ
หลักก็จะ เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง ค่ะ
กล้ามเนื้ออ่อนแรง ก็มีตรวจพบอาการของไทรอยด์ระยะเริ่มต้นไทรอยด์
แล้วในส่วนของปลายประสาท
หรืออาจจะเป็นความเครียดช็อก
หรือตรงนั้นหญิงก็ไม่แน่ใจนะคะ
แต่ว่ากำลังใจดี
เพราะว่าไม่ต้องห่วงสวยห่วงหน้าบวม

แล้วก็ห่วงกล้ามเนื้อขามากกว่าค่ะ ค่ะ

ก็คุณหมอก็ยังไม่แน่ใจว่าจะต้องสรุปยังไงค่ะ

ค่ะ หลักๆก็คือไม่อยากให้เครียด

และส่วนตัวของหญิงก็เน้นการนอนมากเหมือนกันค่ะ

คือตอนนี้หลายคนอยากจะรู้เหลือเกินว่า

คืออาการของการเป็นไทรอยด์เป็นพิษกล้ามเนื้ออ่อนแรง
คือพี่หญิงลีช่วยแก้ข่าวนิดนึงว่า
ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะการไปศัลยกรรม

ก็เคยทำมาตั้งแต่นานแล้วนะคะ
เราก็เคยทำกันทุกคนเนาะ
เก็บริ้วรอยเล็กอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งทุกคนก็ต้องการใบหน้าเล็ก เรียวอยู่แล้ว อืม
ความรู้สึกมันก็แปลกแต่ว่า
ในเมื่อที่จะต้องทานยาต่อเนื่องมันก็ต้องต่อเนื่อง
ก็เต็มที่ค่ะสำหรับวันนั้นที่ได้ออกสื่อ
แล้วจะมีภาพออกมาแบบแปลก สปิริตแรงมากค่ะ

ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หญิงลีมากเลยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าแฟนน่าจะสบายใจหายห่วงได้ประมาณนึงแล้ว
เป็นกำลังใจให้นะคะพี่หญิงลีดูแลรักษา ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณมากค่ะก็
หายไวนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ก็เป็นอาการเบื้องต้นนะคุณคือต้องบอกว่าตอนนี้พี่หญิงลีเนี่ยจะต้องมีวินัยนะคะ
แล้วก็ควบคุมดูแลตัวเองในเรื่องของสภาพร่างกาย

ให้กลับมาแข็งแรงเข้มแข็งโดยเร็วนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยพบว่าไทรอยด์เป็นพิษเบื้องต้นนะคะ
แล้วก็มีอาการของกล้ามเนื้ออ่อนแรง

เขาเริ่มจะไม่ได้กังวลเรื่องของรูปร่างหน้าตาแล้ว
อยากทำทุกอย่างทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง
หายไวค่ะแล้วก็กลับมาสร้างบทเพลงเพราะ

ว่าพี่หญิงลีเนี่ยจะไปทำงานได้หรือเปล่า
หญิงลีบอกว่าตอนนี้ยังไม่แคนเซิลงานใดนะคะ

แต่ว่าเรื่องของอาการเนี่ยต้องรอดูในอนาคตอีกที

อย่างที่บอกว่ากล้ามเนื้อขายังไม่ค่อยแข็งแรง